ทีมฟุตซอลทีม ชาติไทยนะครับก็มีการรายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ค่ะ
แล้วก็มีเกมสำคัญกับรายการนี้ในการลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศเวียดนามนะครับ
การเข้ารายงานตัวฝึกซ้อมกันอย่างพร้อมเพลียงครับที่อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากนะครับ
สำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบเก้า ที่ประเทศเวียดนามระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมครับ
แน่นอนครับภายใต้การคุมทีมของปูปิสโคเซมาเรียเมนเดสกุญสือชาวสเปนเหมือนเดิมนะครับ
ผู้เล่นที่เรียกมาก็ สิบเจ็ด คน ส่วนใหญ่มาจากสโมสรการท่าเรือและพีทีบลูเวฟชลบุรีนะครับ
ทีมแชมป์และรองแชมป์ของ ไทยลีกล่าสุดนี้แหละ

ถูกต้องครับก็กัปตันช้างกฤษดาวงแก้วนำทีมมานะครับ
รวมไปถึงสองซุปเปอร์สตาร์ของทีมอย่างสุพุทธเถื่อนกลางและเจษฎาชูเดชนะฮะ
ก็คือจริงๆมารายงานตัวครบกันหมดขาดไปคนเดียวนะคะ
นั่นก็คือเจียรวัตรสอนวิเชียนที่ไม่ได้มารายงานตัว
เนื่องจากว่าลูกสาวป่วยก็ขอไปดูแลลูกสาวก่อนนะคะ ครับ
ทั้งนี้นะคะก่อนการฝึกซ้อมค่ะ
บิ๊กปอมนายอดีศักดิ์เบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
ก็ให้โอวาสกับบรรดานักเตะด้วยบอกนะคะว่า
รายการนี้มีความสำคัญเพราะว่าจะคัดเอาสามทีม
แข่งขันชิงแชมป์เอเชียช่วงต้นปีหน้าที่เติร์กมินิสถานนะคะ
เพื่อเอาตัวแทนจากเอเชียอีกที
แข่งขันฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบ ที่ลิทัวเนีย
ซึ่งผู้เล่นไทยที่เรียกมาก็เลยเป็นผู้เล่นที่ฝีไม้ลายมือจัดจ้าน
เป้าหมายของทีมชาติไทยก็คือติดหนึ่งในสาม
แข่งที่น่ากลัวก็หนีไม่พ้นเจ้าภาพเวียดนามแล้วก็ออสเตรเลีย
ที่เคยผ่านไปเล่นฟุตซอลโลกมาแล้วทั้งหมดค่ะ
ก็เป้าหมายนะครับต้นก็ติดหนึ่งในสามไว้ก่อนคว้าโคต้าให้ได้นะครับ
แต่จริงแล้วฟุตซอลเนี่ยเรามองในภูมิภาคอาเซียนก็คือต้องเป็นแชมป์แหละ
แต่ถ้าพูดแบบนั้นไปเดี๋ยวบางทีกดดันเกิน

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้กำชับผู้เล่นทุกคนไม่ให้ประมาทนะครับ
เพราะว่าในทุกชาติของญาติอาเซียนเขาก็เตรียมทัวร์มาดีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามที่ตอนนี้ก็ถือว่าซุ่มซ้อมอยู่นะครับ
ในไทยนี่แหละหรือว่ามาเลเซียที่ซ้อมอยู่ที่จีน
รวมทั้งอินโดนีเซียที่ซ้อมอยู่ที่ญี่ปุ่นนู่นเลย
คือหลายชาติในย่านอาเซียนตอนนี้เขาพัฒนายกระดับมาตรฐานขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
เมื่อก่อนอาจจะชนะขาดหลังไม่ค่อยขาดแล้ว
แต่ว่าบิ๊กปอมก็บอกนะคะว่าเชื่อว่าศักยภาพของนักเตะไทยในชุดนี้
ในฐานะแชมป์เก่าแล้วก็เตรียมทีมมาอย่างต่อเนื่อง
สามารถทำได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้อย่างแน่นอนค่ะ
ศึกนี้เป็นศึกที่ท้าทายความสามารถของเรา
เป็นศึกที่สำคัญ มากด้วยนะครับ
ในเรื่องของการคัดเลือกไปชิงแชมป์เอเชีย
เชื่อมั่นนะฮะว่าทีมชาติไทยนะครับ

แล้วก็มี ศักยภาพเพียงพอที่จะ

ลุ่ม A นะครับซึ่งก็มีเมียนมาหรือว่าพม่านี่แหละครับนอกจากนี้ก็มีติมอร์เลสเตและกัมพูชามองว่าก็ไม่หนักเท่าไหร่
ไทยจะประเดิมสนามนะครับนัดแรกพบกับกัมพูชาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ